มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านที่สังคมยังคงให้ความสนใจกันอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องจับตามองเพราะว่าวันนี้ครูปีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบิน
เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ว่าสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณระวิการแก้ววิจิตรนะฮะ
คุณผู้ชมคะครูปรีชาไคร่ครวญนะคะ
ผู้ต้องหาในคดีหวยสามสิบล้านได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา

ขณะที่พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาค่ะ

จะเป็นผู้ที่ดำเนินการสอบสวนครูปรีชาด้วยตัวเองค่ะ
ครูปรีชาใคร่ครวญได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา

ในข้อหาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ
โดยวันนี้ครูปีชามีหน้าตาสดชื่นนะคะ
พร้อมทั้งพูดคุยกับสื่อมวลชนค่ะว่า
ไม่ได้รู้สึกเครียดกับการเดินทางมาในวันนี้
ขณะที่นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ก็ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกันกับครูปรีชาค่ะ
ทั้งที่ตามกำหนดการแล้วนะคะทางปปได้มีการนัดหมายให้เจ๊บ้าบิน
มารับทราบข้อกล่าวหาในช่วงบ่ายวันนี้
เช่นเดียวกับนางสาวพัชรินพรมตามหรือเจ๊พัดค่ะ
ก็ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางปปปได้นัดให้เจ๊พัดมารับทราบข้อกล่าวหา
ในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้นะคะ
เนื่องจากมีรายงานว่าทางเจ๊พัดนั้นไม่สะดวกในการที่จะเดินทางมาด้วยตัวเองค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนเข้าไปทำการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนค่ะ
ว่าจะให้ผู้ต้องหานั้นชี้แจงในประเด็นที่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาสำนวนคดี
ซึ่งในข้อหาดังกล่าวนี้นะคะมีเพียงสามคนนี้เท่านั้นที่เกี่ยวข้องค่ะ
โดยทางปปปค่ะจะดำเนินการตามพยานหลักฐานที่ได้นะคะอย่างครบถ้วนค่ะ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านค่ะ ข้อหาสนับสนุนนะฮะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะที่ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะเป็นผู้สนับสนุนครับ เรามีหลักฐานอะไรดำเนินคดีกับเขาอะคะ ใน ในข้อหาที่เขาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ช่วยแจกแจงพฤติกรรมเขาหน่อยค่ะ มีฮะ ก็ อยู่ที่การ เปลี่ยนแปลงแก้ไขนะฮะ รายละเอียดในคำให้การ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาก็ได้พูดถึงประเด็นการที่พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้ขอเวลา สิบห้า วันในการเข้ามาชี้แจง
กรณีที่ถูกกล่าวหานั้นทางปปปก็จะให้สิทธิ์ในการชี้แจงตามเวลาที่ขอนะคะ
แต่หากพลตำรวจตรีสุทธิไม่ใช้ห่วงเวลานี้ในการเข้ามาชี้แจง
ก็ถือเป็นสิทธิ์ของทางพลตำรวจตรีสุทธิค่ะ
ทางนี้ทางปปนะคะก็จะสรุปสำนวน
ส่งให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปรับรามการทุจริตแห่งชาติ

เวลาผ่านไปนานกว่าสองชั่วโมงแล้วนะคะ
สำหรับการสอบสวนทั้งในตัวของครูปีชา

ก็จะมีความชัดเจนในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ

ทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากปปปค่ะ